หมี่ของเราเราจะใช้ซอสที่มีความเข้มข้น
ซึ่ง ครับผม ไม่ต้องปรุงเพิ่มเวลาเวลาผัดของเราพอผัดเสร็จแล้วอะอร่อยเลยครับผม
หมี่ผัดอ่างทองเนี่ยเป็นหมี่สัญชาติใหม่

ใส่น้ำผึ้งไปด้วยเหรอเอาน้ำผึ้งนี่มันช่วยอะไร ครับผม

กลมกล่อม หอมกลมกล่อมแล้วก็มีความหวาน

เอาเส้นนะครับใส่เข้าไปข้างบนนี้แล้วก็ปล่อยให้มันไหลลงมา

ได้เวลาของรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการก๋วยเตี๋ยวและเมนูเส้นอนาชาติ
รวบรวมทั้งความรู้และความอร่อยไว้มากที่สุดค่ะ
และในการเดินทางไปกับเล่าเส้นเป็นเรื่องวันนี้
เรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปที่ย่านใหญ่ใจกลางเมือง
สุขุมวิทย์อโศกที่เป็นศูนย์กลางของธุรกิจ
ผู้คนหลากหลายเชื้อชาติและรวมไปถึงอาหารประเภทเส้นที่หลากหลายเช่นกันค่ะ
โดยวันนี้คุณน็อตจะพาไปตะลุยสุดยอดเมนูเส้นอนาชาติ
ที่กำลังฮอตฮิตกันในย่านสุขุมวิทอโศก
ที่มีผัดหมี่อ่างทองแบบโบราณสูตรเด็ดประจำตระกูลที่ส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นมามากกว่า สี่สิบ ปี
ต่อด้วยบะหมี่เกี้ยวหมูแดงหมูกรอบริมทางยามค่ำคืน

และตามกระแสโซเชียลไปลิ้มลองราเมนสไลเดอร์สไตล์ญี่ปุ่นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทย
เรื่องราวความรู้และเมนูเส้นในวันนี้จะอร่อยและเข้มข้นขนาดไหน
คงต้องส่งให้นักเล่าเส้นของเราสารต่อแล้ว
ล่ะค่ะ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

เล่าเส้นเป็นเรื่องรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาตระเวนหาเมนูเส้นอนาชาตินะครับย่านอโศกสุขุมวิทครับ
เราจะไปทุกซอกทุกมุมนะครับไปตามหาว่ามีเมนูเส้นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ
ฉะนั้นตอนนี้ตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เริ่มต้นการเดินทางไปเรียนรู้เรื่องราวและค้นหาเมนูเส้นอนาชาติที่มีสตอรี่โดนใจ
และกำลังเป็นกระแสมากในย่านนี้
ครั้งนี้นะคะเราจะพาเข้าห้างกันหน่อยค่ะเพราะที่นี่เขามีเมนูผัดหมี่อ่างทอง
แต่ไม่ได้มีขายที่อ่างทองนะจ๊ะพูดแบบนี้ก็ทำเอางงกันไป
แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงตามคุณน็อตไปเลยดีกว่าค่ะ
เมนูเส้นของจานแรกของเราในวันนี้นะครับเป็นเมนูที่ผมอยากจะแนะนำเลยจริงนะครับ
เพราะปกติเนี่ยเราเคยทานแบบผัดหมี่โคราชหรือว่าผัดหมี่ซั่วแบบใต้นะครับ
แต่วันนี้เป็นผัดหมี่อ่างทองซึ่งปกติแล้วไม่ได้มีขายทั่วไปนะครับ
เพราะว่าเป็นเมนูสูตรลับประจำตระกูลเลยทีเดียวนะฮะ
เรื่องราวของเมนูนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณรี่นะครับ ครับสวัสดีครับพี่น็อตครับผม
นี่นะครับเจ้าของร้านนี่เลยมีผัดอ่างทองรสโอชา
เพื่อนผมแนะนำมาเลยนะเคยเอาไปให้ผมทานแล้วก็อร่อยมากเลย
วันนี้จะต้องมาสืบหาความรู้ให้ได้นะครับว่าเจ้ามีผัดอ่างทองมันคืออะไรเนี่ย ครับผม ครับผม
ก็คือหมี่ผัดของเราจะเป็นหมี่ขาวที่ผัดกับตัวซอสนะครับสูตรเข้มข้นที่เป็นสูตรของเราเองอะครับผม
แล้วก็มาใส่พวกหมูกากหมูอะไรพวกนี้ครับเพื่อที่ให้มีความกลมกล่อมครบรสนะครับ
มันเป็นหมี่อ่างทองคือมันดังที่อ่างทองหรือไง
จริงแล้วยังไม่มีขายที่อ่างทองครับแต่ว่าเป็นสูตรประจำเฉพาะของครอบครัวของเราอะครับ

จริงๆเป็นเป็นเป็นหุ้นส่วนของเราอะครับผม
เป็นคนอ่างทองเลยแล้วก็เป็นสูตรของตระกูลแหละที่ทำทานกันเอง และอร่อย ใช่

มีอ่างทองครับผม รสโอชา อ่างทองรสโอชา

หมี่ของเราเราจะใช้ซอสที่มีความเข้มข้นซึ่ง ครับผม
ไม่ต้องปรุงเพิ่มเวลาเวลาผัดเสร็จมันจะต่างกับตัวตัวผัดไทยอะไรเงี้ย
ซึ่งจะต้องใส่น้ำตาลใส่พริกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของเราพอผัดเสร็จแล้วอะ
อร่อยเลยครับผมเข้มข้น ก็คือไอ้ตัวซอสเนี่ยมันมีรสชาติครบอยู่แล้ว
รสอยู่แล้วครับแต่ว่าเราจะเพิ่มตัวพริกแห้งเข้าไป
ซึ่งทำให้มีความเผ็ดแล้วก็ความหอมยิ่งขึ้นนะ จะเรียกได้ว่าเอ่อ
มีผัดอ่างทองเนี่ยเป็นหมี่สัญชาติใหม่ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เลย
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น ได้ครับ ผม ครับผม ใช่ ที่มีเฉพาะตระกูลเรา จริงๆ แล้ว
ร้านเนี่ยที่เปิดเนี่ยเปิดมานานแล้วยัง จริงเปิดมาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วครับ
เราเปิดเป็นฟู้ดทักมาก่อนเปิดที่ที่ตัวอ่าแพทินัมครับผม แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็ขายดีมากครับผมเราขายประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับ แต่ว่าเนื่องจากตอนนั้นฝนมันอาจจะตกเยอะหน่อยแล้ว
อาจจะไม่ค่อยสะดวกใช่ครับใช่เราจะขายเป็นเป็นอัลดอร์ครับ
ตอนนี้เราเราพักไว้ก่อนครับเราจะเป็นออกอีเวนต์แทน
แล้วก็มาตั้งบูธตรงนี้ที่นี่เลย Terminal Twenty One แห่งนี้

ตอนนี้อยากรู้แล้วว่าส่วนผสมของหมี่ผัดอ่างทอง
ที่เป็นสูตรของตระกูลเนี่ยมีใส่อะไรบ้างรสชาติเป็นอย่างไรเดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปในครัวเลยนะครับ มาเลยครับ เชิญเลยครับผม ครับ เอาละครับบุกเข้ามา
ดูส่วนผสมกันนะครับว่ามีผัดอ่างทองนะครับสูตรประจำตระกูลเนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับเราจะเริ่มต้นจากอะไรก่อนดีครับ อ่าเอาพระเอกของเราคือเป็นซอสก่อนนะครับ อ่าเป็นซอสนี่คือซอส
ใช่ครับผม อ่าค่อนข้างเป็นความลับของคุณลุงนิดนึงครับผม ใส่อะไรบ้างบอกได้ไหม แล้วการวิธีการทำมันยากไหมครับสำหรับซอสตัวนี้ ก็ มันจะ
เคี่ยวต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงนิดนึงอะ ครับผมบอก
จริงๆก็เป็นวัตถุดิบที่ที่เราใช้กันในบ้านทั่วๆไปอะครับผม ใช่ครับผม ใช่ ครับใช่แต่ว่าเป็นความลับของก็คือของที่มีอยู่ในบ้านนั่นแหละอยู่ในนี้หมดแหละแต่ไม่รู้ว่า มีอะไรนะ

เอามันหมูก็คือเอาหมูสามชั้นเนี่ยมาตั้งไฟค่อยค่อย
ให้มันคลายน้ำมันออกมาเรื่อย
จนได้น้ำมันหมูแล้วก็กระเทียมเจียวลงไป ใช่ครับเราจะผัดรวมกัน

หมี่ของที่นี่เขาจะเน้นใช้วัตถุดิบพื้นบ้านของไทย

อย่างเช่นกระเทียมเจียวก็จะเลือกใช้กระเทียมไทยกลีบเล็กเท่านั้น
เพราะเจียวแล้วเนี่ยจะมีกลิ่นหอมและมีความกรอบมากกว่ากระเทียมจีนเม็ดใหญ่ค่ะ
ซึ่งกระเทียมเจียวนี้นะคะจะถูกนำไปผัดกับหมูสับและเส้นหมี่ขาว

ก็จะเป็นหมูสับแล้วก็กุ้งแห้งซึ่งเราจะผัดกับซอส รอบหนึ่งใช่ครับผม ซอสตัวนี้

รวนด้วยกันให้เนื้อมันเข้าไปข้างในก่อน อ่า ต้องครับ

พริกขี้หนูที่เป็นเม็ดเม็ดใหญ่หน่อยครับผม
อันนี้คือความสำคัญของระดับความเผ็ดเลยใช่ไหม

ใช่ครับที่เราใช้พริกขี้หนูเพราะว่ามันมีความเผ็ดและความหอมเป็นพิเศษครับ
แล้วเป็นพริกขี้หนูแบบว่าพริกแห้งด้วยเนอะมันจะยิ่งเผ็ดเลย บอกได้ไหมว่าระดับสองร้อยนี่ใส่กี่เม็ด เป็นกำมือ มันจะไม่เผ็ดได้ไงเนอะหมูกรอบนี่ ต้องครับ เป็นเป็นกำเหมือนกัน ใช่ครับใช่ หมูกรอบก็ใช้หมูอย่างดีครับแล้วก็เรา

สั่งใหม่ทุกวัน ของใหม่ทุกวันเลยนะต้นหอมธรรมดา นี่ดีกว่าเส้นหมี่ของเราเป็น ต้นหอมครับ เส้นอันนี้ถือเป็นสูตร

เราจะใช้โรงงานจากที่อ่างทองซึ่งคุณลุงเนี่ยจะสั่งเป็นประจำ
ก็คือเป็นโรงงานประจำมาตั้งแต่ หลายปีแล้ว ถูกต้อง เลย

ที่บ้านทำกันกินกันก็ต้องใช้เส้นหมี่จากโรงงานนี้เท่านั้น

หมี่ตัวนี้จะเอามาผัดกับซอสเช่นกัน

เลยทำให้แบบรสชาติของซอสเนี่ยมันซึมซับเข้าไปในเส้น

แล้วเส้นของเรามันจะมีความเหนียวนุ่มอะครับ

มันจะอมกันแล้วก็กลมกล่อมเข้ากันพอดีครับ

และเหมาะกับซอสผัดสูตรโบราณของที่ร้านแล้วนะคะ

การนำเส้นหมี่ไปผัดกับซอสแล้วพักไว้ก่อนหนึ่งรอบ

จะต้องรู้วิธีการควบคุมไฟให้อยู่ในระดับปานกลาง

นั่นก็เพื่อให้เส้นหมี่ขาวได้ดูดซึมน้ำซอสสูตรเด็ดได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ
อะรู้ส่วนผสมแล้วนะครับ
มาดูว่าวันนี้เราจะทานเมนูอะไรกันดีนะฮะ

นี่คือเป็นระดับที่แนะนำให้ทุกคนทาน

ร้อยนะครับผมแล้วอีกเมนูหนึ่งผมเอาเป็น

ช่วงหน้ามาชิมกันว่ารสชาติผัดหมี่อ่างทองสูตรโบราณจะเข้มข้นถูกใจคุณน็อตแค่ไหนอดใจรอครู่เดียวค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป